ส่วนข่าวนี้ค่ะจะให้คุณผู้ชมช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันเดา
เอ๊ะเก่งดำเนี่ยเขาขับแล้วมันเป๋เป๋
สรุปคนขับเขาน่าจะเป็นอะไรลองดูหน่อยค่ะ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความ
กระเด็นหลุดเลยค่ะแล้วจังหวะนั้นอะ
คนขับรู้ตัวแล้วล่ะถึงแบบแตะเบรกอะแล้วก็โค้งซ้ายออกไปแบบนี้
แต่ว่าหลายคนเนี่ยพอดูคลิปนี้แล้ว
ก็เกิดคำถามเหมือนกันว่าคนขับรถเก๋งดำคันนี้
ดูมือถือใช่ไหมขับเป๋แบบนี้หรือเขาเมา

นี่ค่ะนี่ดีนะเนี่ยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมากไปกว่านี้
เหมือนกับคนขับดึงสติได้ทันนะคะ
แต่ก็เอามาให้คุณผู้ชมดูย้ำเตือนกันนะคะ
จะขับรถจะจับพวงมาลัยตัวเอ่อจะจับพวงมาลัยตัวเราต้องพร้อมด้วยนะคะ ครับ